คนที่จะมาสู้กันเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อ๋อ อุ้มเลยน่ารัก

สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่เก้าของการพบกันระหว่างทีมกระต่ายซ่า
จากจังหวัดจันทบุรีที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเก้ากับทีมลูกหมูสามตัว
ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ศูนย์ซินาปิส
บ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
การแข่งขันชิงทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดเดินทางมาถึงยกที่เก้า
แล้วในวันนี้ซึ่งตอนนี้ทั้งทีมกระต่ายซ่า
และทีมลูกหมูสามตัวมีคะแนนเท่ากันแต่ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดที่ทั้งสอง
และศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้ามีทุนสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทการแข่งขันในวันนี้เด็กๆจะมีทีเด็ดอะไรมาสู้กัน
ต้องมาเอาใจช่วยเด็กๆกันครับ เชิญพบกับกรรมการคุณไอซ์ ศรัณยู
อาจารย์เจนภพคุณฝนธนสุนทรและพิธีกรขวัญใจแม่ยกคุณชัยยามิตรชัย
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับนี่ขึ้นยกที่เก้าแล้วนะครับ
ใกล้ที่จะรู้ผลเต็มทีแล้วว่าทีมใดนะครับจะได้

เพื่อบ้านเกิดกลับไปผมตื่นเต้นมากแล้วก็เอาใจเชียร์เอาใจช่วยจริง
ด้วยความตั้งใจดีไงของทุกคนแล้วก็รู้เลยครับว่า
คณะกรรมการเองก็กำลังนั่งลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยเด็กอยู่ด้วย
ที่แปดที่ผ่านมาครับตีตื้นกันมาได้จนเสมอกัน
ตอนนี้ทั้งสองทีมนะฮะทั้งลูกหมูสามตัวแล้วก็กระต่ายซ่านะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ คะแนน
แล้วเทปนี้นะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
เนื่องจากว่าเป็นเทปที่มันหยดติ๋งแน่
คนที่จะมาสู้กันเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ในยกที่เก้าเนี่ยคาดหวังอะไรบ้างครับคณะกรรมการ
เป็นอีกคู่นึงที่แบบว่าตั้งตารอมากเลย
คือเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าปลาใหญ่จะกินปลาน้อยได้หรือเปล่า
หรือว่าปลาน้อยจะแทะปลาใหญ่

โอ้โห ทางอีกฝั่งกระต่ายซ่านี่ก็โอ้โหเล็กพริกขี้หนูเหลือเกิน แต่ว่า เดี๋ยว จิ๋วจิ๋วพริกขี้หนู อย่าเรียกว่าเล็กดีกว่า เรียกว่าจิ๋วดีกว่า
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็โอ้โหเผ็ดแซ่บมาก
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้เขาเจอกันเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นไฟจะลุกบนเวทีนี้หรือเปล่า

คนที่เหลือนั่นก็คือน้องดีเทลแล้วก็น้องฝ่าดิน
เพราะฉะนั้นพร้อมไหมฮะทุกคน

พร้อมแล้วขอเสียงต้อนรับทีมแรกที่จะมาโชว์บนเวทีแห่งนี้
คือทีมกระต่ายซ่าน้องดีเทล
เล็กพริกขี้หนูจริงนะเผ็ดจริง

เป็นคนเปิดหัวรายการเลยนะ

ตัวเล็กเล็กนิดเดียวนู้นเล็กเท่าขี้มูกเลยลูกเอ้ย
เทลรู้ไหมลูกว่าเทปนี้จะเป็นเทปสุดท้ายแล้วนะที่
จะต้องแข่งขันกันแบบตัวต่อตัว

คุณแม่ค่ะ โอ้ยอะไรลูก
ยกหน้านี้นะก็จะเป็นโจทย์เพลงที่ทางรายการเรากำหนดให้

นักร้องจะขึ้นมาโชว์อะพี่เลี้ยงชงนมให้กินยัง กินยังลูก หนูไม่ได้กินนมแต่กินนมกล่องแล้ว
กล่องอะกินหรือยังลูก ยัง กินแต่แบน อ้าว เอาเลย แซก โอ้ ไม่น่าเป็นคู่แข่งขันกันเลย
แล้วจริงๆด้วยนะตัวเท่าราวนมของไอ้เจ้าฟาดินจริงๆเลย ดูดิลูก เพื่อนซีกันเออซีกันได้ยังไงเนี่ย แล้วก็บอกว่าเป็น ก็คือพวกเราเนี่ยไปเปิดบวกด้วยกัน แล้วก็ตลาดเดียวกันด้วย
แล้วพอมาเจอปุ๊บก็เลยตกลงกันว่าอะเราเปิดหมวกด้วยกันก็ได้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเอามาแบ่งกันเป็นทุนการศึก

ก็สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นมา น่ารักจังเลยอะ เป็นเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วลูก ก็เกือบเกือบปีแล้วครับ เกือบเกือบปีแต่
แปลกใจไหมล่ะ ทางเนี้ยอยู่ชลบุรีทางนี้อยู่
จันทบุรี แล้วแวะไปอะไม่รู้เหรอลูกว่าเขา
ไม่แย่งกันร้องเพลงเหรอลูก ไม่ครับก็คือจะสลับกันร้องอย่างสมมุติหนูร้องจบร้องทีเดียวก็ต้องเตรียมตัวเพื่อจะร้องเพลงต่อ
ไปค่ะ สลับ กันร้องคนละเพลง อ๋อเขาช่วยกันเล

ข้อดีของการเปิดหมวกเป็นยังไงบ้างอะจ๊ะแม่จ๋า

ก็คือว่าจะสอนให้น้องเขารู้จักเสียสละแบ่งปันตลอดนะครับผม
แล้วพอดีเวลาผ่านตลาดนัดเนี่ยก็จะเห็นเด็กคนอื่นๆเขาเปิดหมวกกัน
แล้วน้อง ก็ก็มีความสามารถทางด้านร้องเพลงประมาณนึงนะครับผม อืม
ก็เลยให้น้องเขาลองฝึกเปิดหมวกดูนะครับ
แล้วเวลาเปิดหมวกเนี่ยจะสอนเขาอยู่ตลอดครับว่า
ส่งมอบความสุขที่หนูมีเนี่ยส่งมอบให้เขารู้สึกได้
ไม่ใช่ว่าให้เขาให้เพราะว่าสงสารเรา
แต่ว่าพอเขารู้สึกถึงความสุขเนี่ยเขาจะให้เงินหนูด้วยความสุข
แล้วหนูก็สามารถเอาเงินนี้ไปทำบุญต่อได้
มาถึงฝั่งฟาดินบ้างแม่
ค่ะก็คือฟาดินน่ะจะเปิดหมวกมาประมาณ สองปีได้แล้วค่ะ
ก็คือเขาจะใช้การเปิดหมวกเป็นการฝึกร้องเพลง
ซึ่งเปิดหมวกอะมันมันร้องอยู่แค่เพลงหรือสองเพลงไม่ได้
มันต้องร้องได้เยอะ แล้วในบางครั้งอะคนที่มายืนดูอย่างเงี้ย

เราก็ต้องร้องให้ได้มันทำให้เขาร้องเพลงได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องไปเรียน
แล้วก็ที่สำคัญเขาสามารถกล้าแสดงออกในหมู่ผู้คนเยอะๆ
จ้ะ ชอบอะไรในพี่ฟาดิน
ชอบเต้นค่ะ ชอบเต้ ชอบ
เวลาน้องกินข้าวไม่หมดหนูก็จะได้กินส่วนที่เหลือ อ่า
เนี่ยเห็นไหมเขายังรู้ข้อดีเลย
สิ่งนี้แหละที่ทำให้สองคนนี้เขาคบกัน

โหก็ดูตัวสิลูกไหมคุณ กินสองสามเม็ดก็อิ่มแล้ว
ที่เหลือก็เป็นของฟาดินหมดแหละลูก ดีลูกเข้าใจคบเพื่อนมากนะลูกนะ
ก่อนที่จะให้พี่แซคพาไปเราอยากเห็นภาพบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่น

เพื่อนกันเพื่อนกัน อ๋อ โอ้น่ารัก น่ารักมาก
วันนี้เป็นคู่แข่งกันไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเปิดหมวกด้วยกันใหม่
โอ้น่ารักจังเลย เมื่อกี้คุณเห็นเขาอุ้มไหมเนี่ยเขายังรัก
เขาเป็นเพื่อนกันนะเขายังแสดงความรักด้วยกันแบบอุ้มน้องธนุถนอม
แบบว่าเออดูเป็นแบบตุ๊กตาตุ๊กตุ๋น คุณจะใจดำไม่แสดงความรักกับน้องบ้างเลยเหรอ?

จะได้เหมือนกันนะนึกไม่ถึงเหมือนกันฟาดินจะเป็นคนแบก
เห็นบอกว่าไปเปิดหมวกลูกมีอยู่วันหนึ่งเหรอลูกที่ในตลาดน่ะ

ค่ะ ลุงตันคือใคร ลุงตันชาย

เขารีบค่ะเขาก็แค่ให้เงินหนูแล้วก็ไปทำงานต่อค่ะ อ๋อเขารีบเขารีบ

ไงง่องค่ะ ไงโง่
ร้องยังไงวันนั้นร้องยังไงไงง่องไหนสักนิดสิลูก
สาวลำสิบห้ามวน
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญช
ออกมามวนหน้าเวที
เข้าใจแล้ว ว่าทำไมข้างหน้าหายไปสองสี่

พอมาเปิดผ้าม่านกังหลุดไปคนซี่หนึ่ง
กังอีกซี่อีกสองซี่พอดีเลย

ห่างหน่อยถอยนิดค่ะ อุ้ย อยากฟัง

นะลูกคือต้องเล่นหน้าเล่นตานะดีเทล

ดูค่ะ ก็เนี่ยพูดยังเขินอายเลยอะแล้วเพลงเนี้ยหูคือใครร้องอะนะถ้าพูดถึงนะว่าจริตจะก้านไม่มีอย่างเงี้ยมัน

ว่าหนูไม่ต้องกังวลเรื่องผลการแข่งขันนะคะ คือให้หนูได้มาทำตรงนี้ได้มาสร้างบุญสร้างกุศล และหนูก็ได้ทำในสิ่งที่หนูชอบหนูรัก หนูทำให้ดีที่สุด ให้คนดูมีความสุข และก็สนุกกับหนูที่สุด เท่านั้นอะแม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ สู้ๆค่ะ น้องดีเทลกับน้องฝ่าดินไงกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันแบบนี้ศึกใน
วันนี้จึงเป็นศึกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดที่น่าจะสนุกแน่ๆเพราะฉะนั้นห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ยกที่เก้าเริ่มต้นด้วยเล็กพริกขี้หนูประจำทีมกระต่ายซ่าน้องดีเทล
ครั้งแรกที่หนูประกวดร้องเพลงตอนหกขวบ
หนูได้ตั้งสองรางวัลเลยค่ะ
ได้รางวัลขวัญใจประชาชน
ตอนนี้ที่บ้านหนูมีถ้วยรางวัลสิบกว่าถ้วยค่ะ

ทุกครั้งที่หนูเปิดหมวกหนูจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งค่ะ
ตอนหนูมาออกรายการนี้หนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ที่จะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งได้มากขึ้นค่ะ
น้องดีเทลจะสู้เพื่อทุกคนเลยนะคะ
เปิดศึกยกที่เก้าครับจากน้องดีเทลในบทเพลงห่างหน่อยถอยนิด

สวัสดีค่ะ มาฟังเพลงสนุกสนุกกันนะคะ

กล้าบบทเพลงห้างหน่อยถอยนิดค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ถอยห่างไปนิดอีกนิด
หน้าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดหน้าแล
ถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าแลห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแล มา

นี้ขอเสียงหน่อยแล้ว เน่เน่เน่เน่เน่เน่

ทำตีลูกเสิร์ฟ
ทำเปิ่นทำเปิ้
ทำเป็นเพลอมาแตะ เอื้อ
มือยาวๆ
อายุมยามเยอะแยะ

เอาเสน่ห์มาแตะ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนานและห่างอีกสักนิด
อีกนิดนานและถอยห่างไปนิดอีกนิดนาน
และห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าแหละ
ทำตาหวานช้ำอาจ้องมองล่วงล้ำ
คิดจะมั่มมาเชียวแหละ ทำมือทำไม
อะบอกใบแบแบ ชักชวนชมตรู
อะตบยุงปอแปะที่แรกก็ยังนั่งห่าง
เราแหละเพลิบแลบหอมฟุบเอามือก่อนลืมแกะ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าและห่างอีกสักนิดอีกนิดน่าและถอยห่างไปนิดอีกนิดน่าและห่าง

ดอีกนิดน่าแล เอ๊ะ แน่แน่แน่แน่แน่แน่แน่แน่ ทำตาหวานช้ำอาจ้องมองล่วงล้ำ
คิดจะมั่มมาเชียวแหละ
ทำมือทำไม
อะบอกใบแบแบ
ชักชวนชมกรุง

ถอยห่างไปนิดอีกนิด
นานแลห่างอีกสักนิดอีกนิด
นั่นแหละถอยห่างไปนิด
อีกนิดนานและห่างอีกสักนิด
อีกนิดน่าแล

ไม่ไหวแล้วเว้ย มามามามา

หมั่นเขี้ยว ไม่ไหวแล้ว

ดีนะว่ามียาหอมยาลมอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ปู่ปู่เรียกลุงด้วยลุงเจนพบ

พี่แค่เป็นห่วงว่า
เชิญคุณพี่เจนภพเลยครับท่าน พี่
พี่กลัวว่าพี่จะหาเงินทำฟันให้หนูไม่ได้
ขอบคุณค่ะคุณพี่ แม่

อูคิดถึงคุ้มพวงดวงจันทร์

ดีเทลไม่มีฟันหน้า

ปู่โชคดีแล้วที่ปู่ได้มาฟังหนู

รักษาความเก่งของหนูไว้ให้ตลอดตลอดไปนะลูกนะ

ขอรับ

ของขวัญสะโพกสลาตันของน้องดีเทล

เอาเอวมาเอวมา เอวมาเอวมาโอ้โหเอวมา ว้านี่ ว้า
โอ้โอ้ โอ้
มีความสุขไหมพ่อ เนาะ เก่งอะไรขนาดนี้ โอ้สุดๆเลยลูกเอ้ย เออ
ยังไม่อยากตายยังไม่อยากตาย
แต่พ่อได้เห็นแล้วเนี่ยถ้าตายเลยก็คุ้มนะพ่อ
ยัง จะรอแต่งเพลงให้ดีเทลดังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศยัง
โอ้โห ชื่นใจแทนเลยนะลูกนี่บรมครูเลยนะ

เพลงของท่านนะลูกทุกบทเพลงมีคุณค่ามากเลยนะ

ร่างเนี้ยหนูเป็นใครลูก อะเขาเหมือนนักร้องมืออาชีพ
มามาอยู่ในร่างเด็ก
คือมันเป็นไปได้ยังไงนี่ไม่เชื่อสายตาตัวเองกับเด็กอายุแค่แปดขวบ

เขาพูดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
แล้วเข้าจังหวะตรงห้องพอดี
เป๊ะตรงนั้นนั่นนั่นนั่นนั่นแน่ เออใช่

คือนักร้องเองบางทีพูดพูด

แต่หนูพูดไปเรื่อยเหมือนไม่ได้กังวลกับสิ่งใดเลย

เก่งมากเลยพี่ไอ้ไม่มีอะไรจะให้คำแนะนำ
เหมือนที่เหมือนที่คุณปู่บอกเลย มีแค่คำถามเดียว
ก่อนหน้าอยู่ในร่างนี้หนูเป็นใคร

นักร้องแล้วก็นักเต้นค่ะ

มาถึงอาจารย์ย่าบ้างครับ

คือปกติในการร้องเพลงเนี่ย
คือมันสมบูรณ์แบบมาก

เพลงแนวนี้แนวนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่

บอกเลยค่ะว่าเบิร์ตคำสีว่าว
ขอบคุณค่ะ

เอาแล้วสิหมดหน้าที่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วครับ

ไหว้เจ้าที่ นางเล่นของ

น้องดีเทลร้องแล้วรู้สึกหวั่นใจไหมครับ นิดหน่อย นิดหน่อยค่ะเพราะว่าสเต็ปการเต้นของเราก็ไม่แพ้ของน้องดีเทลเหมือนกันค่ะ อืม น้องฟาดินคู่ต่อสู้ของน้องดีเทลถึงจะบอกว่าไม่หวั่นแต่ก็คงต้องหนักใจไม่น้อยช่วงหน้าเรามาลุ้นคะแนนของน้องดีเทลกันครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือ

คะแนนเต็มสำหรับเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
อัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟฟิตอัฟ

ไม่ว่าน้องจะดีใจเสียใจ
หรือว่างอแงหรือว่างอนนะครับผม

มอบรางวัลคือไอศครีม

จัดมาให้เป็นของขวัญพิเศษนะครับ

พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วรับรางวัลไปเลยครับ

อ่าสุดยอด

ไปแล้วกับการคว้าสามสิบคะแนน

ยกนี้น้องฟาดินคงหนักใจมากทีเดียว

ต้องมาเอาใจช่วยน้องฟาดินด้วย

ร้องได้ยกกำลังซ่า
ทางแดงเขาเศร้าโสดแล้วสิตายบ่มีดอกหาโสดสบายสบายจะหัวบอ
ไอ้อยากเป็นแค่อยากไปล้นคนที่ให้พอ อยู่คนเดียวสบายยาก
เดียวดีกะดีกะดอ เมื่อได้พอ